สองพ่อลูกขับรถค่ะไปเฉียวรถตำรวจแล้วพยายามหนี

เขางัดสวนสัตว์มาทั้งสวนสัตว์เลยค่ะ ทำไมฮะ
เพราะว่าด่ากราดตำรวจในโรงพักยับเลยค่ะ
ตาจะไปไหน เออแล้วเอแล้วเจ้าที่เขาเรียก เรียกจอดทำไมตาตาไม่จอดอะ ผมจะไปไปจีน

แล้วแล้วได้ดื่มไหม

เบียร์ซื้อขวดหนึ่งกิน สองคน เออกินขวดเบียร์สองคนก็
พอ แค่นั้น เอง แค่นั้น เอง
คือจะไปรับงาน กระจอกแท้พวกมึงอะ

เอาแค่อารมณ์อร่วยให้กันซึ่งกันและกันเนอะ
คนไทยด้วยกัน ผมมาเลือกผู้แทนด้วย

โอ้โห เมื่อกี้ตกใจคำว่าห้วย ฟังเขารู้เรื่องไหมคะ
ห้วย ก็พอห้วยแรกก็เลยตกใจก็สะดุ้งกันหมดเลยฮะอะไรนะไม่ได้สนใจคำด่าสวนสัตว์ของคุณเลย
นึกว่าเป็นคำอื่นซะอีกสรุปเมาทั้งคู่นะพ่อลูก
สภาพแบบนั้นพูดไม่รู้เรื่องแถมพอด่าตำรวจสักพักมีการบอกว่าจะไม่เป่าแอลกอฮอล์นะ
แล้วเขาบอกด้วยว่าก็แค่นี้อรุมอร่วยกันดิเออจะอรุมอร่วยยังไง
ตำรวจบอกต้องเป่าอะแม่พยายามจะไม่เป่าแอลกอฮอล์นะคะ
แต่ก็ดูรู้อยู่แล้วแหละว่าเมาค่ะพอตำรวจเนี่ยจับมาถึงบนโรงพักก็โวยวายแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปเฉียวชนรถของรองสารวัตรจราจรแล้วหนีไป
ขับหนีไปแต่สุดท้ายไปถูกสกัดจับได้ในเขตเทศบาลปรากฏพอจับได้ก็ไปเจอคนเป็นพ่อค่ะ
ชื่อนายสำรวจใยย้อยอายุหกสิบห้าปีเขาบอกเขาเป็นช่างทำสีรถยนต์
แล้วอีกคนนึงคุณลูกชายนายพรศักดิ์ยายอายุสี่สิบสอง
ลูกชายก็เมาอยู่ในรถนะคะสองพ่อลูกนะคะ
เขาบอกเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์แหมพูดไม่รู้เรื่อง
แต่ในรถเนี่ยเจอเบียร์หลายขวดเลย

อย่างที่บอกว่าด่าทอตำรวจอยู่ตลอดเวลานะคะ
เจ้าตัวบอกกินมาป่ะกินมาป่ะก็กินมา

จะเอามากินบนรถก่อนจะไปทำงาน
สุดท้ายเป่าแล้วเป็นยังไงดูค่ะ ไม่เป็นไร สองครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ก็โอเคตาสองเจ็ดหนึ่งนะตา
คุณเห็นชัดแล้วใช่ไหมคะเลขอะไรคะน่ะ
สองเจ็ดหนึ่ง โอ้โห มีหน้าล่ะถึงไม่ยอมเป่า โอ้โห
นี่แหละค่ะผู้ที่ประสบเหตุและโดนเฉียวรถ

มาถึงตรงนั้นมันมีจุดที่เขาซ่อมถนน
เนี่ยพ่อลูกคู่นี้แซงซ้ายขึ้นมาเฉียวรถ

เปลี่ยนไปขับแล้วขับหนีออกไปเลยต่อหน้าต่อตา
วิทยุสกัดให้รถคันนี้หยุดเอาไว้

คุณรู้ไหมเขาขับหนีเป็นสิบกิโลด้วยค่ะ
แต่พ่อในสภาพที่เขาเดอะขึ้นกัน

กระจกพับเลยผมก็ขับตาม

ลงมาก็เลยถามใบขี่คนขับอยู่คนนี้

เลยมาคุยกันผมว่าผมก็เป็นมีประกันชั้นหนึ่ง

พ่อกระโดดขับเป็นคนขับแทน พาขึ้นรถทั้งพ่อลูกขับหนีมาเลยนะ

สองเจ็ดหนึ่ง ก็โดนแจ้งข้อหาเมาและขับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับท่านตำรวจท่านนี้ร้อยตำรวจโทสุเทพ
บอกว่าไม่ติดใจนะเดี๋ยวให้ประกันจัดการก็แล้วกันค่ะ